มาดูความคืบหน้าคดีที่พบศพชายชาวต่างชาติ
ที่ถูกหั่นแยกเป็นชิ้นส่วนแล้วก็ใส่ไว้ในตู้แช่ขนาดใหญ่
คือล่าสุดตอนนี้เนี่ยทางแพทย์นิติเวชยอมรับว่าศพถูกแช่แข็งเป็นเวลานาน
ยากต่อการตรวจสอบรายละเอียดการเสียชีวิตค่ะ

ว่าผู้เสียชีวิตเป็นกลุ่มเดียวกับผู้ต้องหาแก๊งปลอมพาสปอร์ตหรือไม่
ในการประชุมคลี่คลายคดีพบชิ้นส่วนศพชายชาวต่างชาติ
ถูกหั่นและซิกซุกซ่อนไว้ในตู้แช่ขนาดใหญ่
ภายในอาคารพาณิชย์ซอยสุขุมวิทห้าสิบหก
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
เมื่อวานนี้ได้ส่งตำรวจชุดสืบสวน
ไปตรวจสอบที่วัดแห่งหนึ่งนะคะย่านห้วยขวาง
หลังพบข้อมูลว่านายปีเตอร์แอนดรูโคลเตอร์
หัวหน้าแก๊งปลอมพาสปอร์ตได้นำศพ
ซึ่งอ้างว่าเป็นเพื่อนชายที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง
ชาปนกิจที่วัดแห่งนี้เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
เพื่อหาความเชื่อมโยงกับศพนิรนามที่พบ

ขณะเดียวกันยอมรับว่าจนถึงขณะนี้

ผู้ตายเป็นกลุ่มเดียวกันกับกลุ่มผู้ต้องหาปลอมพาสปอร์ตหรือไม่
ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลให้ได้ก่อนนะคะ

ถูกนำมาไว้ในตู้แช่ได้อย่างไร

เบื้องต้นต้องตรวจสอบไปตามหลักฐานที่มีอยู่

แม้จะให้การปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนฆ่า
แต่ตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐานที่มี

โรงพยาบาลจุลาลงกรได้นำศพนิรนาม

ไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

เบื้องต้นผู้ตายเป็นชายสูงอายุ
ชาวต่างชาติแถบทวีปยุโรป
แต่ยังไม่สามารถระบุเอกลักษณ์อื่นได้ค่ะ
จากการสแกนไม่พบร่องรอย

และคาดว่าคนร้ายใช้เลื่อยไฟฟ้าหั่นศพ

โดยหั่นศพขณะที่ผู้ตายใส่เสื้อผ้าครบทุกชิ้น
รอยนิ้วมือการทำทันตกรรมข้อมูลทางพิษวิทยา

จากนั้นก็จะนำข้อมูลไปเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลของตำรวจสากล
เพื่อหาบุคคลที่อาจจะเป็นคนเดียวกันกับผู้เสียชีวิตค่ะ